ส่วนช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแถวบางแคร์ค่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ตอนแรกเขาก็
ยกพวกตีกันลักษณะต่อยตีกันหรือเปล่า ค่ะ
ดูไปดูมามาครบค่ะไม่ว่าจะเป็นระเบิด ปืนมีดค่ะ
เฮ้ยมึงอย่าไป เฮ้ยมากูกลัวโดนลูกหลงว่ะ ไม่กล้าเข้ามาหรอกมอไซค์อะ
เออใช่เพราะมันดักรอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายถ่าย หนี กูว่าแล้ว เฮ้ยกูขอลบก่อนวะ เฮ้ยเฮ้ยแบงค์อย่าว่ากูนะกูหลบก่อนนะ ไม่
เข้าไปเลยเข้าไปเลย

ที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาถ่ายเอาไว้ได้นะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยแถวบางแคร์
คนที่เขาถ่ายเขาบอกช่วงนั้นนั่งเล่นกับเพื่อน
เห็นวัยรุ่นยกพวกเข้ามาในซอยบ้าน
กะจะถ่ายไว้แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ถึงขั้นมีระเบิดมีปืนมีมีด
พอเห็นว่าโอ้โหมากันครบขนาดนี้

คนถ่ายและเพื่อนบอกอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ
ช่วงหลังจะเห็นว่าเขาหยุดถ่ายแล้วก็วิ่งหนีนะคะ

เป็นแก๊งวัยรุ่นย่านบางแคร์

มีทั้งไม้มีดพระเล่มยาว
สองฝ่ายโตเถียงกันแล้วก็วิ่งเข้าใส่กัน

ก็เลยพากันหนีเอาตัวรอดเข้ามาในซอยนี้ค่ะ
ส่วนสาเหตุไม่แน่ชัดว่าสองกลุ่มนี้ทะเลาะกันเรื่องอะไร

ยกพวกถล่มกันบ่อย
ชาวบ้านบอกได้รับความเดือดร้อนมาก

คนที่เขาไปเขาเรียกว่าอะไรนะคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กอะค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหเหมือนถ่ายหนังเลย

เป็นหนังของเด็กอาชีวะยุคเก้าศูนย์
ที่มันจะมีภาพเหตุการณ์ตีกันนะคะในภาพยนตร์นะคะ

เป็นลักษณะของการไม่เกรงกลัวกฎหมาย
และสุดท้ายรถของชาวบ้านซึ่งจอดอยู่ตรงนั้นนะคะ
มีทั้งแท็กซี่มีทั้งรถยนต์คันอื่น
ถูกตีพังเสียหายกระจกแตก
ส่วนสองฝ่ายไม่แน่ใจว่ามีใครบาดเจ็บกันบ้าง

โอ้ยนี่ก็เรื่องของวัยรุ่นตีกัน